ที่เบสพูดคำคำนี้ออกมาในวันนั้น
เพราะเบ้นมีความรู้สึกว่า เมื่อไหร่เราทุกคนจะรู้สักทีว่าเราโชคดีขนาดไหน
ที่เกิดมาอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน แล้วเมื่อไหร่เราจะหยุดสักที
หยุดอะไรมากมายที่ทำร้ายหัวใจของพระองค์ท่าน เบสเพียงอยากพูดคำนี้
เพื่อบอกคนไทยร่วมแผ่นดินว่า ถึงเวลาแล้วอะ
พระองค์ท่านให้ของขวัญเรา สี่พัน กว่ากล่องผ่านทางโครงการมากมายอะ
ให้แค่กล่องเดียวพอทำตัวเองให้ดี
เพื่อตอบแทนพระราชาพระองค์นี้เพราะเกิดอีกสิบชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลแล้ว
วันนี้พิสูจน์แล้วค่ะ จากนี้ไปอีกสิบชาติร้อยชาติจะได้เจอไหม
หรือ ชั่วกลับชั่วกันจะได้เจอไหมไม่มีใครรู้อะ
รู้แค่ว่าหมดเวลาที่จะได้อยู่ใต้ร่มพระบารมีแล้ว
อยากเชิญชวนทุกคน ให้ทำความดีตอบแทนรัชกาลที่เก้า